ชวนขนหัวลุกที่นครศรีธรรมราชกันหน่อย
คือมีคนที่เสียชีวิตไปนานกว่า ยี่สิบหก ปี
แล้วญาติก็เอาศพเขาฝังไว้ใต้ดิน
จู่วันหนึ่งญาติฝันฝันบอกว่าให้เอาร่างขึ้นมาจากดินหน่อย

เหตุการณ์นี้ทำให้ญาตินึกขึ้นได้ว่าเอ้าฝังไว้ลืมเผา

เรื่องนี้ชวนขนหัวลุกจริง

มันเกิดขึ้นมายาวนานแต่ทำไมวันนี้จู่มีเรื่องมีราว
ทางญาติเนี่ยก็เลยไปประสานกู้ภัยสมาคมสยามรวมใจปู่อินให้ขึ้นมา
ให้มาช่วยกันขุดหลุมศพเพื่อที่จะนำร่างของนายนพดลหนายเทศ
คนคนนี้เขาเสียชีวิตไปเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้ว
เอาขึ้นมาจากสุสานคริสต์ที่โรงเรียนดอนบอสโก
พัฒนาตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถามว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นทำไมถึงได้มาทำแบบนี้
นางดอกไม้หนายเทศอายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ตายค่ะ
อยู่ดีฝัน ฝันเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมว่า ว่า
วิญญาณของพี่ชายที่เสียชีวิตเนี่ยเข้ามาบอกว่าช่วยนำร่างขึ้นมาหน่อย
อยู่มานานมากแล้วหายใจไม่ออก

แบบนี้ค่ะ พอตื่นขึ้นมานางดอกไม้เดี๋ยวก็ไปเล่าให้ญาติฟัง
ญาติทุกคนตกใจค่ะแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องขุดเอาร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขึ้นมาจากหลุมเพื่อไปทำพิธีชาปนกิจ
แล้วก็นิมนต์พระมาทำพิธีสวดเพื่อส่งวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
แล้วคุณดูตอนขุดขึ้นมา

ปีมันก็ย่อยสลายไปตามธรรมชาติ

คุณผู้ชมคะตอนที่เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบหกปีที่แล้วเนี่ย
ตอนนั้นนะญาติพี่น้องเขาไม่พร้อมที่จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
เขาก็เลยนำศพมาขอฝากมาฝังเอาไว้ที่สุสานแห่งนี้ก่อน
ซึ่งสุสานแห่งนี้ก็เป็นเหมือนกับที่รองรับศพไร้ญาติ
หรือคนยากไร้ที่ไม่มีเงินมาทำศพก็ให้มาฝังเอาไว้อะค่ะ
ซึ่งศพของนายนพดลถูกฝังมาเป็นเวลานานก็ธรรมดา

ก็ขุดกันอยู่นานอะขุดอยู่ลึกเลยลึกประมาณอกอะ
ถึงจะเจอกระดูกและเศษเสื้อผ้า
เขาบอกงี้เคราะห์ดีอย่างหนึ่งคือที่ตอนฝังอะ
เอาผ้ายางรองเอาไว้กระดูกมันเลยไม่ได้ศูนย์สลายหายไปกับดิน
ก็ยังคงพอมีเหลืออยู่บ้าง
จากนี้กู้ภัยก็นำกระดูกของนายนพดลไปทำบุญนะคะ
บำเพ็ญกุศลที่วัดถ้ำเขาแดงอำเภอร่อนพิบูรณ์
ตามความประสงค์ของญาติต่อไป

แต่ทำแล้วสบายใจก็ว่ากันไปนะ
ถูกต้องอย่างน้อยคนที่เขาเสียไปแล้วเขาจะได้ไปผุดไปเกิดอะ
ตามความเชื่อถูกต้องนะคะ